คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ต้องนำมาเตือนภัยและเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
สำหรับกรณีรถตู้รับส่งนักเรียน
กำลังกลับรถนะคะปรากฏว่านักเรียนหญิง

คลิปนี้มีคนเข้าไปดูนับแสนครั้งแล้วนะคะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่วงกลมสีแดงเอาไว้ก็คือน้องนักเรียนหญิง
ร่วงหล่นลงมาจากรถตู้รับส่งนักเรียนน่ะนะคะ
ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ถ่ายได้บริเวณจุดกลับรถหน้าปั๊มปตทริมเมยอำเภอแม่สอด
จังหวัดตากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขณะที่เจ้าของคลิปกำลังกลับรถเนี่ยค่ะร่วงลงมาเลยคุณผู้ชม
กระเป๋าก็ร่วงลงมาด้วยตัวน้องก็ร่วงลงมาด้วย
น้องก็วิ่งตามวิ่งข้ามถนนไปยังดีที่ไม่มีรถตามมานะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขากำลังจะกลับรถเหมือนกัน
ก็มีรถตู้รับส่งนักเรียนในพื้นที่ตำบลท่าสายลวดแซงซ้ายขึ้นมา
เพื่อจะกลับรถอย่างรวดเร็วแล้วอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
เด็กนักเรียนหญิงในชุดเครื่องแบบชั้นอนุบาลนะคะ
ก็ร่วงหล่นลงมาจากทางด้านซ้ายของรถตู้นอนกลิ้งอยู่กลางถนน
เพราะดีที่รถกระบะที่วิ่งผ่านมาไม่ได้ชนเข้า
เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะก็สามารถเดินไปหาชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นได้
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้คนขับรถตู้ก็ไปจอดรถที่หน้าปั๊มน้ำมัน
แล้วก็วิ่งกลับมาหาน้องนักเรียนหญิงคนนี้แล้วก็พาน้องนักเรียนหญิงคนนี้ไปส่งที่โรงเรียนต่อ
คนที่ใช้โซเทียลในโลกออนไลน์ก็ชมคลิปนี้กว่าแสนครั้งแล้วนะคะ
หลายคนวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคนขับรถตู้
อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้ปกครอง
ต้องให้คำแนะนำสำหรับรถตู้รับส่งนักเรียนนะคะ
ต้องเอาใจใส่ใส่ใจเรื่องของความปลอดภัยให้มากกว่านี้
ด้านนายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอดก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ค่ะ
สั่งให้เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดไปตรวจสอบ
หลังจากรู้ว่ามีคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากนะคะ